อีกหนึ่งเหตุการณ์สุดสยองครับบันไดเลื่อนห้างเอาอีกแล้วฮะ หนีบเท้าเด็กสี่ขวบครับไป ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยเท้าน้องไปติดอยู่แบบนั้นนะครับเด็กหญิงวัยสี่ขวบครับขึ้นบันไดเลื่อนในห้างแห่งหนึ่งแถวแถวย่านบางพลีที่สมุทรปราการแล้วเท้าไปติดบาดเจ็บบริเวณนิ้วโอ้โฮ อีกแล้วค่ะโอ๊ย

คนที่ไปด้วยกันก็ช่วยกันอุ้ยปุ่มหยุดอยู่ไหนปุ่มหยุดอยู่ไหนไปกดเร็วกดเร็ว ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งกว่าจะกดหยุดได้ครับหลังจากนั้นคุณพ่อก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของทางห้างแล้วครอบครัวฝากบอกถึงห้างร้านต่างๆครับว่าขั้นตอนการช่วยเหลือเนี่ยอยากให้มีมาตรการที่ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วกว่านี้ โอ้โห
ให้ใส่ใจในรายละเอียดมากกว่านี้แล้วสอบถามว่าตอนนี้อาการของน้องเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเด็กกลัวแล้วครับน้องกลัวไม่กล้าไปสนามเด็กเล่นแล้วไม่รู้ว่าเวลาเจอบันไดเลื่อนน้องจะรู้สึกยังไงจะยังกล้าขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนอีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คงต้องค่อยเยียวยาแล้วก็บังบัดรักษาอาการ

ไม่มีการขอเบอร์ไว้ไม่มีการติดต่อไม่มีการอะไรเลย
เราต้องการความใส่ใจของห้าง ต่อให้เราเป็นลูกค้าจรก็ตาม คุณควรจะมีความใส่ใจมากกว่านี้อย่างน้อย
คุณลูกค้าไม่ทราบว่าน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างไหมเจ็บขนาดไหนร้ายแรงอะไรไหม